ที่จะมีการจัดงานเข้าดาวในสถานที่ต่างๆมีการจัดกิจกรรม
คุณผู้ชมวางแผนจะไปที่ไหนกันบ้าง
ตอนนี้หลายคนนะคะอาจจะกำลังสงสัยว่าเอ๊ะถ้าฉันอยากจะไปตรงเนี้ยเขามีงานไหม เอ อืม
อยากรู้ว่าจะไปจุดไหนในจังหวัดไหนที่เขามีงานหรือไม่จัดงานแล้วบ้าง
เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ
เห็นอยู่ที่ด้านหลังแล้ว กรุงเทพยืนยัน ห้าสิบ เขต ยังจัดงานปีใหม่ได้ตามปกตินะคะ
ไปดูกันก่อนค่ะทางด้านของรองผู้ว่ากรุงเทพให้สัมภาษณ์นะคะ
ทางด้านของนางสาวนะคะทวิดากมลเวทค่ะ
บอกแบบนี้ว่าการจัดงานช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยตอนนี้ ห้าสิบ เขตในกรุงเทพ
จัดงานได้นะคะยังไม่ได้มีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม
แต่เน้นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเป็นหลักนั่นเอง
มาตรการเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยก็มี สามถึงสี่ พื้นที่ขนาดใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ไอคอนสยาม เอเชียทีค
แล้วก็ที่มีรายงานมาล่าสุดนะคะ
เขาบอกว่าบริเวณลานหน้าห้างสยามภารกรค่ะ
ก็ทางกรุงเทพมีการไปพูดคุยกับเจ้าของสถานที่

ประสานกับตำรวจนครบาลสำนักงานเขตผู้ประกอบการ
และอาสาสมัครป้องกันภัยนะคะภายในพลเรือน
เพื่อจัดเจ้าหน้าที่นะคะประจำตามจุดต่างๆดูแลความเรียบร้อยทุกจุด
อีกส่วนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ต่าง
ผู้ว่ากทมเองก็สั่งตรวจแล้วนะคะ
ตรวจเข้มเลยแหละตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็การที่เขาบอกว่ามันมีการจัดงานแบบนี้ในผับในบาร์ก็จะมีคนไปเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะในพื้นที่ปิดเรื่องของทางเข้าออกก็ต้องปลอดภัย
ทางหนีไฟต่างตรงนี้ต้องเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก
ส่วนค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนบอกว่าถ้าจะไปจะไปที่ถนนข้าวสารล่ะ
อย่างไรเขาบอกว่าตอนนี้ทางด้านของถนนเข้าสาร
มีการนะคะยกเลิกในการจัดงานเขาดาวน์แล้วนะคะ
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ถนนข้าวสาร แต่ใดๆก็ตาม
ในส่วนของผับบาร์สถานงานรื่นเริงต่างๆยังคงจัดได้อย่างเช่น
สถานประกอบการสถานบันเทิงที่อยู่ในบริเวณถนนข้าวสาร
เขาบอกว่าอันนี้จะเปิดให้บริการตามปกตินั่นเองค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่ง
ขวัญขออัปเดตหน่อยก็แล้วกันนะคะ เทศบาลเมืองชลบุรีค่ะ
ประกาศยกเลิกแล้วนะคะสำหรับการจัดงานส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ค่ะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ก็มีการออกมาประกาศว่าจะขอยกเลิกนะคะ
โดยเฉพาะพัทยายกเลิกการจุดพลุเหมือนกันด้วยนะคะ
แต่ว่า ส่วนอื่นใน พื้นที่เขา ก็ยัง คงมี งานรื่นเริงได้อยู่กับ การแสดงพลุมือทองระดับ โลกจากญี่ปุ่น และ
ย้ำว่าเป็นแค่การขอความร่วมมือ ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้จัดแต่
ใช่ค่ะเดี๋ยวพอใกล้วันลองเช็คกันดูอีกทีนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ